ที่นี่มีงูเจ้าที่อยู่
ก็แผ่แม่เบี้ยขึ้นมาแล้วก็แลบลิ้นแล้วก็ผมก็เลยเอาไม้อะตีงูตัวนั้นอะตีตีตายเลยครับ วันที่คุณฆ่างูตัวแรกตายปุ๊บคุณเจอชุดใหญ่เลย เจอชุดใหญ่เลยครับทั้งหมดแล้วสิบเอ็ดตัวเลยครับผมเลย ตีตายหมดเลยครับ ฮะ ฆ่าเขาแล้วคุณก็จะถ่ายรูปอย่างนี้ คุณตีงูตายไปทั้งหมดกี่ตัว ใช่ครับ เป็นงูเห่าทั้งหมดเลยสามสิบสองตัว ช่วงกลางคืนนะที่ผมนอน
พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยผมเห็นเลย งูอะตัวใหญ่เนี่ยตาเนี่ยมองเขม่งเลย เห็นอะไรฮะ
แล้วก็มีเสียงออกมาว่าทำไมต้องไปฆ่าลูกของเขาด้วย
คุณได้ยินเสียงงูคุยกับคุณเลยเนี่ยนะ ใช่ใช่
ตอนนั้นคุณตื่นแล้วด้วยก็ยังเห็นอยู่ คือคือจ้องที่จะเล่นคุณเลยล่ะ เห็นอยู่อะ
ใช่เป็นงูเจ้าที่จริงผมเนี่ยไม่รอดแน่